คุณผู้ชมคะวันนี้มีประเด็นที่ถูกพูดถึงเยอะมากจริง
แล้วก็ถูกวิจารณ์เยอะนะคะเป็นประเด็นสืบเนื่องจากการแถลงของสบค.
โดยโคศกสบคในวันนี้ค่ะนอกเหนือจากตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้านะคะ
มันมีประเด็นเรื่องของแอปพลิเคชันหมอชนะครับ
จนทำให้แฮชแท็กหมอชนะติดเทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งในวันนี้
คนฟังการแถลงจากทางโฆษกสบคแล้วเกิดความกังวลใจเนี่ยค่ะ
เทรนด์ทวิตเตอร์อันดับหนึ่งคือในแพทย์ทวีสินเนี่ย
แล้วก็พูดถึงในช่วงท้ายในลักษณะที่ว่าประชาชนควรจะมีแอปไทยชนะและหมอชนะควบคู่กันไป
ถ้าคุณติดเชื้อโควิดสิบเก้าแล้วไม่มีแอปพลิเคชันหมอชนะ
อาจจะมีความผิดตามพรกรฉุกเฉินนะ
โอ้โหประเด็นนี้แหละคนก็เลยวิพากษ์วิจารณ์กันเยอะ
เริ่มจากกดปุ่มลง ทะเบียน ข้อตกลงและ เงื่อนไข กด ยอมรับ สุดท้ายคุณหมอ ทวีสินก็ออกมาโพสต์ เฟซ บุ๊กนายก รัฐมนตรีก็ออกมา ชี้แจงแล้วนะคะ
ไล่เรียงตั้งแต่แรกเลยดีกว่าจากการแถลงเลยค่ะ
แพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกสบค
เน้นย้ำในการแถลงเรื่องของการประกาศใช้พรกฉุกเฉินฉบับที่สิบเจ็ดที่ออกมาเมื่อวาน
เรื่องมาตรการเข้มงวดการเดินทางเข้าออก ยี่สิบแปด จังหวัด
เป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุด ยี่สิบสาม จังหวัด
และพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด ห้า จังหวัด
จังหวัดนี้ก็คือสมุทรสาครชนบุรีระยองจันทบุรีตราด
เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้านะคะ
หลักมีสามข้อก็คือการยกระดับบังคับใช้มาตรการป้องกันโรค
ให้เจ้าหน้าที่จัดให้มีมาตรการคุมเข้มกับประชาชน
เรื่องการใส่หน้ากากอนามัยล้างมือ
รวมถึงต้องโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะ
วบคู่กับแอปพลิเคชันไทยชนะ อันนี้คือข้อหนึ่งนะคะ
นอกจากนี้ค่ะข้อที่สองก็คือจะมีการยกระดับพื้นที่ควบคุมสูงสุดที่จำเป็น
ต้องมีมาตรการเข้มงวดอย่างยิ่ง
ต้องถูกตรวจสอบควบคุมการเดินทางเข้าออก

จะต้องมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัดคัดกรองการเข้าออกพื้นที่
และการใช้แอปพลิเคชันหมอชนะ
ส่วนข้อสาม เน้นเรื่องปราบปรามลงโทษผู้ที่กระทำความผิด
อันเป็นเหตุทำให้เกิดการระบาดของโรคเกี่ยวกับการลักลอบขนแรงงานต่างด้าว
เกี่ยวกับเรื่องของบ่อนการพนันที่เป็นต้นต่อของการระบาดค่ะ
ส่วนข้อที่สี่ค่ะข้อสุดท้ายก็คือการลงโทษผู้กระทำความผิด
ที่เป็นเหตุให้เกิดการระบาดของโรค โทษจำคุกและโทษปรับนะคะ
โทษจำคุกเนี่ยไม่เกินสองปีค่ะ โทษปรับก็คือไม่เกินสี่หมื่นบาท ครับ
หรือทั้งจำทั้งปรับ ส่วนผู้ติดเชื้อที่จงใจปกปิดข้อมูลการเดินทาง
แจ้งข้อมูลเท็จก็จะมีความผิดตามพรบโรคติดต่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
อันนี้คือการชี้แจงในภาพรวมจากการแถลงของโฆษกสบค.
แล้วก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมมาว่าทางกระทรวงมหาดไทยอะค่ะ
มีข้อกำหนดเพิ่มเติมสำหรับ ห้า จังหวัด
ที่เรียกว่าเป็นพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวด
มุทรสาครชนบุรีระยองจันทบุรีตราด
จะต้องตรวจวัดอุณหภูมิสังเกตอาการ
สอบถามความจำเป็นสถานที่ปลายทาง
ตรวจสอบติดตั้งแอปพลิเคชันหมอชนะ
ตรวจสอบเอกสารรับรองความจำเป็นและบันทึกข้อมูลการเดินทาง
นี่นะคะตามที่ขึ้นอยู่หน้าจอแบบนี้
ประเด็นนี้ล่ะค่ะ นายแพทย์ทวีสินพูดเอาไว้
ในลักษณะที่ว่าประชาชนต้องติดตั้ง
และใช้แอปพลิเคชันหมอชนะ
ควบคู่กับการใช้แอปพลิเคชันไทยชนะ
ในโทรศัพท์มือถือเพื่อการติดตามตัว
แล้วพบว่าคุณไม่มีแอปพลิเคชันหมอชนะ
และช่วยให้ ประเทศไทย ชนะ ภัย โควิด จะถือว่ามีความผิดตามพรกฉุกเฉินฉบับ ใหม่
ประเด็นนี้แหละค่ะเดี๋ยวลองไปฟังอีกทีว่า
คุณหมอพูดเอาไว้ยัง ไงบ้าง นะคะ ทุกคน สามารถ ดาวน์โหลดแอปหมอชนะได้ฟรี ทั้งนี้เน้นย้ำว่าจะต้องมีแอปพลิเคชันอยู่ในโทรศัพท์มือถือเพื่อการติดตามตัวนะครับ ซึ่งเดิมนี้เราใช้ไทยชนะอยู่ แต่ต่อไปคือการ
หมอชนะจะต้องเกิดขึ้น นะครับ โดยเฉพาะ เมื่อเช้านี้พูดคุยกันในที่ประชุมของสบคชุดเล็กนะครับ
แล้วพบว่าไม่มีการติดตั้งแอปหมอชนะ
ก็จะถือว่าท่านละเมิดในข้อกฎหมายมาตรา สิบเจ็ด นี้ เอ้ย ฉบับที่ สิบเจ็ด นี้นะครับ
เพราะฉะนั้นหมอชนะจะเป็นคำตอบในการระบาดระลอกนี้นะครับ นี่คือข้อที่หนึ่ง
นี่แหละค่ะ การ แถลง ในห้วงนี้ล่ะค่ะ ช่วงประโยคนี้ล่ะค่ะ ทั้งนี้เน้น ย้ำ ว่าจะต้อง มี แอปพลิเคชัน ที่อยู่ ใน
คนก็สงสัยว่าแล้วถ้าคนไม่มีโทรศัพท์มือถือ ถ้าคนไม่ได้ใช้อินเทอร์เน็ตแบบตลอดเวลา
เพราะว่าการใช้อินเทอร์เน็ตบางทีมันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติม
คนที่ไม่พร้อมที่จะใช้สมาร์ทโฟน

แล้วเขาไม่มีแอปหมอชนะแล้วเขาป่วยโควิดสิบเก้า

คือความผิดเนี่ยมันถึงขั้นติดคุกด้วยไง

นี่ติดโควิดแล้วยังต้องติดคุกด้วยเหรอเนี่ยถ้าไม่ได้โหลดแอปหมอชนะ

แต่สุดท้ายค่ะคุณผู้ชมค่ะเสียงวิจารณ์เยอะมากนะคะ
เราก็ทยอยขึ้นให้ดูตามหน้าจอนะคะ
ว่าคุณผู้ชมคงเห็นในโลกโซเชียลไปบ้างแล้ว
เกี่ยวกับเรื่องนี้ โพสต์เฟซบุ๊กเอาไว้ว่า
หมอชนะ ใช้เข้มข้นใน ยี่สิบแปด จังหวัด
แต่ไม่มีช่วงแรกก็ใช้บันทึกแทนได้ครับ
ก็คือเขียน ใช่ค่ะก็ใช้การเขียนการบันทึกข้อมูล
แทนแอปพลิเคชันหมอชนะได้ก็เป็นการชี้แจง
หลังจากแถลงแล้วก็มีเสียงวิจารณ์ ครับ
นอกจากนี้ค่ะเวลาไล่เลี่ยกันเลยค่ะ
หลังจากโพสต์เมื่อสักครู่ โพสต์เพิ่มค่ะ
แพทย์ทวีสินโพสต์ขอโทษนะคะ
ขออภัยหากทำให้เข้าใจผิดว่าไม่มีแอปถึงติดคุก
ในข้อความเต็มก็คือ หากท่านติดเชื้อ และปิดบังข้อมูล
รวมถึงไม่พบแอปหมอชนะ ก็จะมีความผิดตามข้อกำหนดครับ
นี่ค่ะนี่คือการขออภัยและชี้แจงเพิ่มเติม
นายอนุทินชาญวิรากูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
โพสต์เฟซบุ๊คค่ะตามที่เห็นหน้าจอแบบนี้นะคะ
ข้อความก็คือบอกว่า จากการถกเถียงข้อกำหนดการลงโทษ
ว่าเรียนพี่น้องประชาชน ห้า จังหวัด สมุทรสาคร ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด
กรณีที่มีการออกคำสั่งให้ผู้ป่วยโควิด สิบเก้า โหลดแอปหมอชนะ
เพื่อให้เจ้าหน้าที่ตรวจหา ก็คือจริงแล้วผมขอนำเรียนเรื่องนี้
ให้ท่านนายกรัฐมนตรีได้รับทราบเพิ่มเติมแล้วว่า
เรื่องนี้มันจะทำให้ประชาชนมีปัญหามากขึ้น
เพราะประชาชนบางส่วนไม่มีแอปพลิเคชัน
ไม่มีโทรศัพท์มือถือแบบสมาร์ทโฟน
ก็เลยไม่สามารถโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะได้
ท่านนายกรัฐมนตรีเห็นด้วยตามที่นำเรียน
จะให้มีการแก้ไขคำสั่งให้ใช้เอกสารแทนได้
ใช้เอกสารแทนแอปหมอชนะได้ก็จะมีการแจ้งอีกครั้งหนึ่ง
อันนี้คือข้อความตามที่คุณอนุทินโพสต์นะคะ
ก็บอกว่าขอเรียนพี่น้องประชาชนในพื้นที่ห้าจังหวัด
ทั้งผู้ที่ป่วยและไม่ป่วย รวมถึงญาติผู้ป่วย
ว่าการไม่โหลดแอปหมอชนะไม่มีความผิด
คำสั่งดังกล่าวมีเจตนาก็คือ
จะมีความผิดหรือจะดำเนินคดีก็ต่อเมื่อ
คุณปกปิดข้อมูลในการสอบสวนโรคเท่านั้นเอง

แต่สุดท้ายไม่รู้ว่าด้วยสาเหตุอะไรนะคะ
คุณอนุทินก็ลบโพสต์นี้ไปในภายหลังนะคะ
โศกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีค่ะนายอนุชาบุรพชัยศรี

บอกว่าการที่จะต้องมีแอปพลิเคชันหมอชนะ
ก็เพื่อช่วยตรวจสอบการเคลื่อนที่ของประชาชน

ถ้าไม่มีความสะดวกในการโหลดแอปพลิเคชันหมอชนะ
ก็จะใช้การบันทึกหรือแผนการเดินทางได้ค่ะ
ที่เขาก็มีให้เลือกนะคะว่าคุณจะมีการสแกนหรือคุณจะเขียนเอานะคะ
ใช้ลักษณะการเขียนการบันทึกอันนั้นได้
แต่ถ้าเป็นลักษณะของการเจตนาปกปิดข้อมูล
อันนี้ถึงจะถือว่าเป็นความผิดค่ะนี่นะคะ
เจ้าหน้าที่ก็สามารถตรวจสอบได้ค่ะว่าถ้าคุณมีสมาร์ทโฟน
คุณจะโหลดหรือคุณจะไม่โหลดยังไงเจ้าหน้าที่ก็จะช่วยดูให้
ก็คือจริงแล้วไม่ใช้เทคโนโลยีเนี่ยมันก็อาจจะทำให้
ตรวจสอบล่าช้าถ้าใช้เทคโนโลยีก็จะเป็นประโยชน์มากขึ้น
แต่ถ้าใช้ไม่ได้ไม่มีโอกาสในการใช้ใช่ไหม
มีโทรศัพท์ไม่มีอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็ไม่เป็นไรนะคะ
แต่ปัญหาก็คือประเด็นสำคัญคือถ้าจงใจปกปิดหรือบิดเบือน
ข้อมูลอันนี้แหละถึงจะมีความผิดไม่ใช่ว่าไม่มีแอปแล้วมีความผิด
ครับ วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาน้ำมนตรีก็พูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ผ่านเพจไทยคู่ฟ้านะเกี่ยวกับเรื่องของแอปพลิเคชันหมอชนะวันนี้
โอ้โห พูดกันถึงเยอะเหลือเกินนะฮะแม้ว่าทางโฆษกสบคจะชี้แจงเพิ่มเติมนะฮะ
รัฐมนตรีสาธารณสุขก็อธิบายเพิ่มเติมแต่นายกวันนี้ก็บอกเพิ่มเติมเหมือนกันนะครับ
บอกว่าที่มีข่าวและหลายคนกังวล ว่ามีโทรศัพท์รุ่นเก่าไม่สามารถโหลดแอปพลิเคชันได้จะมีความผิดหรือไม่
ก็สอบถามไปยังกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมแล้ว
ได้รับการยืนยันว่าไม่ได้มีความผิดอะไร
ถ้ามีโทรศัพท์ที่โหลดแอปไม่ได้ก็ต้องลงทะเบียนเพื่อควบคุมได้ว่าจะไปไหนต่อไปอย่างไร
ก็ให้เขียนแทนเขียนแผนต่างเพื่อจะได้ตรวจสอบได้
แต่ว่าอยู่ที่เพจไทยคู่ฟ้านะฮะของธรรมเนียบรัฐบาล
พลเอกประยุทธ์บอกว่า ต้องขอให้ช่วยกันใครมีโทรศัพท์ก็โหลดแอปหมอชนะ
ขออย่าไปฟังข่าวที่ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเดี๋ยวจะเกิดความตกใจไปหมด
ส่วนตัวผมเองเนี่ยก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเขียนเรื่องนี้ไปเพื่ออะไรกัน
นี่ท่านบอกประมาณอย่างนี้นะฮะแล้วก็บอกว่าการตรวจโควิดสิบเก้าเนี่ย
อยากขอให้ทุกคนอย่าวิตกเกินไป บางคนไม่ได้ไปไหน ไม่ได้ไปพื้นที่สุ่มเสี่ยง
ไม่มีประวัติสัมผัสผู้ติดเชื้อ ไม่เคยเดินทางไปพื้นที่ระบาด
แพทย์ก็จะแนะนำให้เฝ้าสังเกตอาการหรือเก็บตัวอยู่บ้านสิบสี่วัน
ถ้ามีเหตุผิดปกติถึงค่อยไปพบแพทย์ เพราะในการตรวจเชื้อแต่ละครั้งเนี่ย
ต้องใช้น้ำยาที่มีราคาสูงจึงจำเป็นต้องจัดลำดับความสำคัญของผู้ที่มีความเสี่ยงให้ตรวจก่อน
เพื่อที่จะได้ควบคุมโรคได้ถูกจุด
ขอเพียงอย่างเดียวก็คือทุกคนต้องให้ข้อมูลกับเจ้าหน้าที่และต้องดูแลตัวเองอย่าปกปิดซึ่งกันและกัน
ตอนนี้ก็มีข่าวว่าหลายคนก็บอกว่าโทรศัพท์ตัวเองนั้นเป็นโทรศัพท์ที่ไม่ทันสมัย ไม่สามารถจะโหลดแอปพลิเคชันได้
จะมีความผิดผมก็สอบถามไปยังกระทรวงดีแล้วนะครับ ก็ไม่ได้มีความผิดอะไรนะครับ
ถ้าท่านมีโทรศัพท์ที่โหลดแอปไม่ได้ ท่านก็ต้องลงทะเบียนเพื่อจะควบคุมได้ว่าจะไปไหนยังไงต่อไป
ก็เขียนแผนว่าจะไปที่ไหนบ้าง มันจะได้ตรวจสอบได้ช่วยกันนะครับนะใครมีโหลดได้ก็โหลดไปนะครับ
อันนี้ก็อย่าไปอ่านหรืออย่าไปฟังในข่าวที่มันไม่ใช่ข้อเท็จจริงนะครับ
คือเรื่องสำคัญถ้าคุณปกปิดเนี่ยอันนี้เป็นความผิดแน่นอน